พี่บุ๋มปนัดดาค่ะเหตุนี้เกิดจากการที่นางเนี่ยรำ

เพราะว่างานรำถวายที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ที่พญาสัตนคราชที่จังหวัดนครพนม

มีคนติดต่อจ้างงานพี่บุ๋มปนัดดาไปรำหน้านาคจ้า

งานนี้แม่บุ๋มของเราไม่เกี่ยงนะคะ
ประกาศชัดเลยรับหมดทุกประเภทงานบุญ
ขอแค่คิวว่างปนัดดาจัดให้
คือบุ๋มลงขำว่าเออเนี่ยนะบุ๋มตอนนี้เริ่มติดใจงานรำนะ
ดังนั้นใครจะเปิดสี่แยกไฟแดงตัดอ้อยขึ้นบ้านใหม่บวชนะ
ติดต่อมาได้เลยติดต่อมาจริง
ต้องดูคิวงานด้วยค่ะเพราะว่าปกติบุ๋มจะมีรายการเช้า

แต่เพียงแต่ถ้ามันทำแล้วต้องเสียงานมันก็คงไม่ได้
ถ้าคิวว่างแม่บุ๋มจัดให้จ้า
หันมาอัปเดตเรื่องกฎหมายข่มขืนกันบ้างนะคะ
พี่บุ๋มบอกว่าตอนนี้กรรมการกำลังดำเนินการอยู่
คาดว่าไม่นานเกินรอคงได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างกันนะ
เช่นเดียวกับคดีความฟ้องร้องเอ๋ปารินาค่ะ
ก็ให้ทนายจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนเขาจะว่าอะไรอย่างไรอีก
เอ้าปล่อยปล่อยเข้าไปค่ะ

แล้วก็ กำลังจากที่ประชุมใหญ่ก็คงต้องเข้าสภากันอีกทีนึง
สิ่งที่ทางตัวแทนแต่ละคน
แล้วก็ คนที่เข้าไปทำงานอยู่ตรงนั้นแต่ละคน
ก็จุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ

ปล่อยเขาเถอะทำงานเขายุ่งปล่อยเขาเถอะ

ดิฉันมั้งคะคุณ
จากพี่บุ๋มแล้วนะคะดิฉันแนะนำคุณใบตองรำสวยไม่แพ้กัน
นอกจากรำแล้วเต้นหน้านาคได้ด้วย